เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหนุ่มนักเรียนดนตรี
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับแฟนสาวแล้วถูกรถเก๋งเฉียวชน

เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นนักเรียนดนตรีเอกกีต้า
แต่ทีนี้มือเขาเย็บไปสิบเข็ม
นี่เป็นภาพคลิปนี้เฉียวชนแบบนี้ค่ะแล้วหลบหนีไปเลย
เขาบอกว่ามือเขาเย็บสิบเข็มตอนนี้เรียนหนังสือไม่ได้นะคะ

นี่เป็นคลิปนะคะจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์มา
กำลังลงสะพานเลยแล้วมีรถเก๋งมาด้านหลังค่ะ
ไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนนะเพราะขับเร็วมากนะคะ
หลังจากนั้นรถเก๋งหลบหนีไปเลย
นี่คืออีกคลิปที่วงจรปิดจับไว้ได้
หลังจากที่รถเฉียวรถจักรยานยนต์ล้มแล้ว
รถเก่งนี้ขับต่อไปค่ะต่อไปเรื่อย

ไปอยู่เลนขวาสุดอีกด้วย
นี่เนี่ยค่ะคันนี้ค่ะ ไปเรื่อยเลยปกติเลย ค่ะ
ไม่จอดตกใจอะไรเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันจันทร์ที่ยี่สิบธันวาคมสามทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ
เป็นทางลงสะพานช่วงปากซอยรัชดาท่าพระสิบเก้าใกล้กับสำนักงานเขตบางกอกใหญ่
นายธีรพงศ์ยืนยงชัยวงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ขับขี่และนางสาวสศิธรอิ่วจันทึกอายุ ยี่สิบสาม ปี
ผู้ซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ ตัวฝ่ายชายเนี่ยกระดูกเท้าเอ่อกระดูกนิ้วโป้งเท้าขวาแตก
มีบาดแผลฉีกที่บริเวณมือขวาต้องเย็บสิบเข็ม
และมีแผลถลอกตามร่างกายอีกด้วย
ที่สำคัญเขาเป็นนักเรียนดนตรีสาขาดนตรีตะวันตก

ตอนนี้ต้องขาดเรียนขาดรายได้
เพราะปกติแล้วนอกจากเรียนไปด้วยรับจ้างเล่นดนตรีด้วย

หัวบวมมีแผลถลอกตามร่างกาย
ก็ต้องหยุดงานเหมือนกันไปรักษาตัว
ไปพบหมอแต่ละครั้งก็ต้องจ่ายเงินเอง

กลับได้รับคำตอบอย่างเป็นมิตรจากร้อยเวรว่า
ให้ไปหาหลักฐานกล้องวงจรปิดมา
ถ้าหายมาได้ก็สามารถดำเนินคดีให้ได้
ที่สำคัญตำรวจพูดกับแม่ของผู้บาดเจ็บว่า
อย่างนี้จับยากนะแม่ทำใจเถอะ

ไม่ช่วยเลยครับพูดจาก็ไม่ค่อยโอเคเท่า
ก็คือเหมือนเขาให้เราไปหาหลักฐานเองว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับแล้วแล้วก็จะแบบคอยพูดตลอดว่า

เราไปหาวงจรปิดเองทั้งหมดเลยใช่ไหม

ฝากอะไรถึงคนที่ขับรถยนต์คันนั้นบ้าง
ถ้าเผื่อว่าเขาเนี่ยดูอยู่แล้วสมมุติว่า เขา
ไม่รู้ตัวจริงหรือถ้าเขารู้แล้วเขาอาจจะอยากชดใช้
ก็ อยากจะฝากว่าให้รีบมารับผิดชอบเร็วๆครับพี่
หนียังไงมันก็หนีไม่พ้นหรอกครับ
น้องเขาบอกว่าคลิปที่คุณผู้ชมดู
เป็นคลิปที่ครอบครัวเขาไปหามาเองนะ

และตัวเขาและญาติญาติก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ยากต่อการเข้าถึงคลิปนะคะ
แต่ล่าสุดเช้านี้คุณพ่อผู้บาดเจ็บเดินทางไปที่

ได้รับคำตอบว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาดูเองแบบนี้
ต้องเป็นร้อยเวรเจ้าของคดีมาติดต่อ
ทีนี้คุณพ่อก็เลยโทรไปหาร้อยเวรเจ้าของคดี
สอนอท่าพระที่แนะนำให้ไปป้อมจราจร
แล้วก็บอกข้อมูลตามที่ตามที่ทางป้อมบอกมา
ค่ะแต่ร้อยเวรเจ้าของคดีสนท่าพระ

คุณไปขอดูเองไม่ได้และยังบอกอีกว่า
มีหลายคดีต้องทำนะไม่ใช่คดีนี้คดีเดียว
นอกจากนี้บอกว่าให้คิดซะว่าเป็นเหมือนคราวซวยไปแล้วกัน
ถ้าใครอยู่บริเวณนั้นนะคะแล้วมีกล้องวงจรปิดค่ะ
ให้ข้อมูลกับครอบครัวผู้ที่บาดเจ็บได้เลยนะคะ
เขาจะได้เอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจทำงานหน่อยนะคะ
และจะได้หาตัวคนขับรถมารับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
และค่าเสียหายของรถจักรยานยนต์ที่เกิดขึ้น
ย้ำแบบนี้นะคะคืนวันจันทร์ที่ยี่สิบธันวาคมสามทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
บริเวณทางลงสะพานช่วงปากซอยรัชดาท่าพระ
เก้า ใกล้กับสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ค่ะ

หรือว่าเห็นรถคันต้องสงสัยหรือเปล่า
ก็จะได้เป็นเบาะแสช่วยไปนะคะ